โอ้โหข้าวหมูแดงหมูกรอบ

อยู่ในกรุงเทพของเรานี่เอง
อยู่กรุงเทพแปลว่าคุณผู้ชมสามารถไปทานกันได้สบาย
บาย สำหรับใครที่ดูอยู่ที่กรุงเทพ
คุณไปทานได้เลยนะครับอยู่ใกล้นี่แหละ

ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นข้าวหมูแดงหมูกรอบใช่ไหม
แต่ที่นี่ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
อยากรู้แล้วว่า จริงๆอ้าวเพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
โอเพียงโอเพียงโอเพียงสาธุเพียงเฮ้ย
คุณผู้ชมครับคือก่อนที่เราจะออกเดินทางเนี่ยเราก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนไง
การเดินทางจะได้ปลอดภัยส่วนในวันนี้นะตลอดกินของเราเนี่ย
เดินทางไปพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผมเหมือนเดิมนะครับ
แน่นอนวันนี้ครบรถฮะเดี๋ยวจะพาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอพรขอโชคขอลาบกัน
จากนั้นเดี๋ยวจะพาไปอิ่มอร่อยกับร้านดีร้านเด็ดกัน
ซึ่งจะเป็นร้านไหนติดตามกันให้ได้ในวันนี้นะจ๊ะ
โอ้โห ถึงแล้วไปกัน
เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับที่วิหารเสด็จพ่อพระศิวะ
ที่นี่นะรวบรวมเอาเทพศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ตามความเชื่อของศาสนาพรามฮินดู

วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูความสวยงามครับ
และที่วิหารแห่งนี้นอกจากจะเป็นที่ประดิษฐาน
เหล่าเทวรูปในความเชื่อของศาสนาพรามฮินดูแล้ว
ยังมีสระน้ำศักดิ์สิทธิ์
บรรจุน้ำจากสถานที่สำคัญสามแห่งของประเทศอินเดีย
นั่นก็คือน้ำจากเขาไกรลาศ
น้ำจากสุวรรณวิหารเมืองอมริสา
และน้ำจากแม่น้ำคงคาเมืองพาราณสีครับ
เอาเป็นว่าใครที่มาสักการะสถานที่แห่งนี้
ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสมบูรณ์
มีสติปัญญาที่ทำให้เกิดความสำเร็จแก่ชีวิตครับ
นี่ไงคุณผู้ชมเสด็จพ่อพระศิวะนะครับ
ประดิษฐานอยู่ตรงนี้โอ้โหเป็นเทวรูปที่ใหญ่
แล้วก็สวยมากๆสูงจริงๆสูงเท่าไหร่รู้ไหม
เมตร กว้างอีก เก้า เมตรนะครับคุณผู้ชมครับ
ใครก็ตามนะครับที่มีความศรัทธาในตัวพระศิวะเนี่ย
สักครั้งหนึ่งในชีวิตควรจะต้องมาสักการะพระศิวะองค์นี้นี่แหละครับ
อิ่มบุญกันแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปอิ่มท้องกันต่อ
ผมหิวแล้วก็ต้องไปหาอะไรกินนะสิ
ใกล้นี้เนี่ยมีร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบสุดอร่อยอยู่

อย่ารอช้าไปกันเลยดีกว่าครับ
การไปเสาะแสวงหาของอร่อยมาฝากคุณผู้ชมกับรถคู่ใจของผม

ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องส่องแสงนำทาง

สำหรับไฟหน้าของ Isuzu เป็นแบบ Vision
เพื่อเสริมความปลอดภัยในการขับ
พร้อมให้ความหรูหราภายในตัว

กับร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบศรีวัดเชิญชิม

กรอบได้นานถึง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง

แล้วหมูแดงของเขาก็สุดยอดอีกต่างหาก
ต้องไปพิสูจน์กันว่าอร่อยจริงหรือเปล่า

กำลังจะเอาอาหารมาเสิร์ฟให้กับเรา

ลองชิมดูก่อนครับว่ารสชาติเป็นยังไง

ครับ ให้กินก่อนเลยใช่ไหม ใช่ครับลองชิมดูก่อน

เห็นบอกว่าหมูกรอบที่นี่มันกรอบมากจริง

แล้วลาดน้ำมานี่นะมันหอม
แล้วข้างหน้าเนี่ยมีทั้งหมูแดงหมูกรอบ
กุญเชียงไข่ต้ม

แล้วน้ำราดเขาดูเข้มข้นหอมมาก

สวัสดีครับเฮียครับแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมแป๊บนะครับครับสวัสดิ์ครับสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ ผมสุ แนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมแป๊บนึงฮะ

ของของเฮียเนี่ยหมูกรอบเนี่ยกรอบยาวนานมาก เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง

หนังมันแห้งแล้วก็เอามาทอด

อีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะ
น้ำลาดครับน้ำลาดของของเฮียน้ำลาดผมไม่เหมือนที่อื่น
น้ำลาบผมเข้มข้นจะจะหนักถั่วหนักงาเยอะ
แล้วจะมีเครื่องปรุงอยู่ประมาณ สิบห้าสิบหก อย่าง
หมูแดง หมูแดงก็หมักประมาณสองชั่วโมง

แล้วก็ไปย่างย่างประมาณ สี่สิบนาที
อันนี้เกาเหลาให้มากินกับข้าว
แล้วของเราเนี่ยทีเด็ดยังไงถ้าเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยว
ก็คือน้ำแกงผมเป็นน้ำเคี่ยวมาเป็นชั่วโมง
กระดูกนี่เต็มที่เลยหวานหอม
แล้วก็ลูกชิ้นนี่ก็เป็นลูกชิ้นเยาวราช
แล้วนั่งพูดคุยกับอาเฮียเนี่ยนะ
เฮียเขาบอกว่าร้านของเขาเนี่ย

ทำไมต้องมาขายหมูแดงหมูกรอบสิบเก้าปีของเราเนี่ย
ก็ตอนแรกเอาสูตรมาจากพี่ชาย
แล้วเสร็จแล้วตอนนี้พี่ชายวางมือไปแล้ว
ผมก็พัฒนาสูตรขึ้นมาทำขึ้นมา

แต่ละอย่างทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งข้าวหมูแดงหมูกรอบ

อันนี้หกสิบบาทมีไข่ด้วยครับ
แต่ถ้าไม่มีไข่ตัดไข่ออกไปก็เหลือห้าสิบบาท

ห้า แล้วถ้าพิเศษขึ้นมา ครับ พิเศษห้าห้า
อะไรที่มันคลองใจมัดใจลูกค้าได้อย่างยาวนานขนาดนี้

เพราะว่าผมจะสั่งเด็กว่าให้สับชิ้นใหญ่

และน้ำลาดผมก็รสกลมกล่อม

ถ้าอยากจะกินแบบผมต้องมากินที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียว เท่านั้นเองเพราะว่าอะไร
หมูกรอบชิ้นเบอร์เริ่มหมูแดงนี่

เป็นชิ้นเคี้ยวไปแบบเต็มคำ

แล้วก็มัดใจลูกค้ามาอย่างยาวนานแบบนี้ครับ

เส้นทางมาที่ร้านก็ง่ายเลยนะครับ
ขับมาตามถนนรามอินทามุ่งหน้าไปทางคูบอน

ตัดตรงเข้ามาไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
เลยซอยคูบอนซอยหนึ่งมานิดหน่อยครับ
ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือริมถนนเลยครับ
อร่อยอย่างนี้แน่นอนตามธรรมเนียมของเรานะครับ
ต้องมอบให้เลยกับนี่
ให้กับเฮียเอาไว้เพื่อเป็นของที่ระลึก

ต้องบอกเลยว่าอร่อย จริง เด็ด มาก อร่อยจริงเด็ด มาก

มากจริงค่ะแล้วก็อยู่ในกรุงเทพด้วยนะ

ถ้าอยู่ในกรุงเทพแล้วมีร้านอะไรดีเด็ด

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ดิฉันเอง
ยังไม่มีโอกาสได้ทานเลยค่ะคุณค่ะ

แต่หาง่ายมากเลี้ยวเข้าไปในซอยครูบอลอยู่ซ้ายมือ

เลี้ยวไปปั๊บก็จะแทบจะเจอแล้ว โอ้น่าทานมากจริง

ไม่เคยไม่เคยไม่เคยโกหกใคร